ถนนตรงนี้คือสัญจรไปไม่ได้เลยนะ

กว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องเคลียร์ดินตรงนี้ออก

แล้วก็ใช้เวลาทำงานเป็นสามชั่วโมงเลยนะ
จุดนี้เกิดดินสไลด์สองรอบแล้วนะคุณนะ

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสไลด์ตอนกลางคืน
นั่นแหละฮะก็เกือบจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว

แหมเกิดติดติดกันเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้ยกลัวเหลือเกิน
ถ้าเกิดว่ามีรถผ่านมาโอ้จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยจุดตรงนี้มันเป็นเส้นทางขาเข้าออกตัวเมือง
ตรงจุดชมวิวน้ำตกปุญญาบาลนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองระนอง
แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานเลย
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจทางหลวงระนองชุมพรเนี่ยต้องประสานกู้ภัย
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รีบมาด่วนเลยค่ะ
แล้วตอนแรกนะต้องกั้นก่อน
กั้นไม่ให้รถทุกชนิดผ่านเส้นทางตรงนี้

ก็คือเส้นบ้านหินช้างติดแนวริมทะเล
ทีนี้พอกั้นรถได้แล้วเครื่องจักรกลหนักต้องมาค่ะคุณผู้ชม
ตักออกตักออกตักออกอยู่สามชั่วโมงถามว่าสามชั่วโมงเอาออกได้หมดหรือยังยังนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาดินไปทิ้งพื้นที่อื่นแล้วก็เคลียร์พื้นที่อย่างที่บอกค่ะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ดินส
มาแบบนี้แล้วเมื่อวันก่อน
และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังกัน

กว่าจะทำความสะอาดถนนเปิดช่องทางทั้งสองฝั่ง
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ย โอ้โห

ตอนรอบแรกเมื่อวันเสาร์ที่เกิดขึ้นนะ
ก็เคลียร์เส้นทางแล้วนะคุณนะ
ปิดกั้นเส้นทางจะเคลียร์ดินออกแล้ว
แต่ทีนี้มันสไลด์ลงมาเพิ่มเติมอีกนะครับ
ใช่ค่ะแต่ถามว่าณตอนนี้ตอนสิบเอ็ดโมงของวันจันทร์
เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะรถทุกชนิดสามารถผ่านเส้นนี้ได้

เพราะว่ามันยังมีดินอีกจำนวนนึงยังมีก้อนหินขนาดใหญ่
พร้อมจะสไลด์พร้อมจะไหลลงมาตลอดเวลา
เพราะว่าอะไรล่ะดินภูเขามันยังชุ่มน้ำอยู่
ช่วงนี้ฝนตกด้วยก็ขอให้คนใช้ทางระมัดระวังด้วยนะคะ
มันสไลด์ลงมาเยอะเหมือนกันนะคุณ นะ ใช่ ค่ะ